คราวนี้ลูกชายเมาอลวาดไปขอตังค์แม่
เพราะว่าจะเอาเงินไปซื้อเหล้า
แต่ทีนี้พอแม่บอกไม่มีให้เท่านั้นแหละค่ะ
ลูกชายเนี่ยอย่างที่เห็นนะคือโมโหเอามีดมาจะมาไล่ฟันแม่
ทีนี้แม่ก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจ

คือตำรวจสพออุทัยธานีถ่ายเอาไว้
ตอนที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานีเนี่ย
ไปจับกลุ่มตัวคนที่คลั่งคนนี้
นายหน่องหรือว่านายสุชาติจงเขตกิจ
เขายืนถือมีดนะแกว่งไปแกว่งมาเอามาจี้ที่คอตัวเองบ้าง
โกนโวยวายเสียงดังเหมือนกับคนเมาเลยอะค่ะ
แล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปชาร์จตัวในหน่องเนี่ยนะคะ
โอ้โหก็เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกัน
ชาวบ้านที่เขามาดูเหตุการณ์เขาให้ข้อมูล
บอกว่านายหน่องเนี่ยเวลาเมาเป็นแบบนี้ประจำ
ละวาดทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับญาติบ่อยเลย
ชาวบ้านอยากให้ช่วยจับตัวในหน่องไปดำเนินคดีหน่อย
กลัวว่าจะเป็นอันตรายกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น

เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ในหน่องก็ไปขอตังค์แม่จะมาซื้อเหล้า
พอแม่ไม่ให้ปุ๊บก็เลยมีการอารวาสแบบนี้
เกิดเหตุทุกครั้งเวลาที่นายหน่องเมานะคะ